ภาพแรกเป็นภาพของอาวุธที่บอกว่า
ตำรวจจับได้เป็นของกลางที่ใช้ฆาตกรรมน้องแอปเปิล
แต่ว่ามาให้ข้อสังเกตว่าจริงแล้ว
อาวุธเหล่านี้บาดแผลมันไม่ตรงกับ
สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่บอกว่าเป็นของกลาง นะคะ อ่า
เปิดปมพิรุษสำนวนคดีน้องแอปเปิ้ล
รอยแผลบนศพขนาดไม่ตรงอาวุธที่ใช้ฆาตกรรม
มีแววตำรวจโป๊ะอีกแล้วจ้า
ประเด็นบอกว่าที่น่าจับตาของกรณี Apple

คือแผลที่รอยใหญ่ตรงไหล่สี่ข้าง
ตรงคอเนี่ยไม่ทำให้ถึงตายเพราะลึกแค่ชั้นกล้ามเนื้อค่ะ
แต่ว่าจุดที่ทำให้ถึงตายคือตรงบริเวณสะบักด้านขวา
ซึ่งเป็นรอยแผลถูกแทงด้วยของมีคมลึกถึงปอดแล้วก็ตับ

โดยปกตินะคะแผลถูกแทงด้วยของมีคมลึกถึงขนาดนี้เนี่ย
รูปร่างลักษณะเดียวกับอาวุธที่ใช้ทิ้มแทง
จะเป็นขนาดของแผลอาจจะยาวกว่าอาวุธ
ได้ในกรณีที่ทิศทางของแผลแตกต่างกันออกไป
อย่างเช่นมีดขนาดหนึ่งแทงทะแยงแทงตรง
ก็จะมีรอยแผลขนาดที่แตกต่างกัน
อันนี้เนี่ยเห็นคือแผลที่ถูกแทงที่หลังด้านขวาทุกแผล
ขนาดสองเซนติเมตรคนละขนาดกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า
ตามร่างกายของน้องแอปเปิ้ลได้หรือเปล่า

แต่นั่นคือการแทงทุกครั้งต้องมีองศา
ต้องออกแรงแทบจะเท่ากันตลอด
เพื่อให้แผลขยายออกไปถึงสามเซนติเมตร
คำถามคือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ใด
ที่ยืนยันได้ว่ามีดอันนี้คืออันเดียวกัน
กับที่สร้างแผลบนตัวแอปเปิ้ลจริง

ที่พวกเขาก็ยืนยันว่าถูกทำร้ายจนได้รับสารภาพ
คือทางแอดมินเนี่ยเขาก็บอกว่าขอบคุณพี่นิติเวชระนอง

แล้วก็โต้ตอบการทำงานอันไม่โปร่งใสของตำรวจได้ชนิดตีเหม่งหน้าหงาย

หลายคนเขาก็ถามว่าแอดมินเป็นใครเผยออกมาได้ไหม
ว่ามาสัมภาษณ์ในสื่อทีวีเลยได้ไหม
เขาก็บอกแบบนี้คือคนทำงานด้านโซเชียลเนี่ย

ยากยากนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้โพสต์เห็นแวบๆ อืม

ไปดูต่อได้ในเพจนะคะ มีแผลแบบสองซมกับสามซม
มีดคนละแบบกันเปรียบเทียบดูสิว่าแผลไหน
เหมือนแผลที่ร่างกายของน้องแอปเปิลเพราะว่าทุกแผลเนี่ยขนาดเท่ากัน
นี่สายลับสายสืบโซเชียลเลยนะนะครับ